ลีลาช่วยคุณตาคลายร้อนของหลานตะหม่ำ
จะน่ารักและช่วยคุณตาได้หรือเปล่า

เจาะแจ๊ริมจอ

เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้โห สุขในไหนเล่าจะเท่าเป็นคนที่ถูกรัก
ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วสิ
หลานรักทั้งสองทั้งน้องนาฬิกาและเจ้าหนูนะเวลา
ถึงได้มารุมมาตุ้มรุมรักตาม่ำกันขนาดนี้
โอ้โหหน้าร้อนอะเนอะ
กลัวตาม่ำจะเป็นลมแดดสละมั้ง
ถึงได้เสิร์ฟความเย็นบริการซักล้าง
เอ้ยสระผมให้ตะหม่ำแบบนี้ถึงที่สบายใจ
เคยสั่งให้ใครไหมเนี่ย ไม่เคย ไม่เคย ขอทิชชู่หน่อย พอแล้ว
ตาตาตาบอดแล้วตาบอดแล้วนี่
เป็นเอ็นดูเขานะคะ
เล่นเอาคุณตายิ้มไม่หุบเลย

คันรวมด้วยช่วยกันอุ้ยรักคุณตาขนาดเนี้ย
ยกให้เป็นสุดยอดหลานแห่งปีไปเลย
หายร้อนตาไม่เป็นลมแน่นอน
แต่ว่าจะเป็นอย่างอื่นแทนแสบหูแสบตาไปหมดเลย
นี่หลังจากสาเสร็จนี่เข้าโรงพยาบาลนะหูน้ำหนวกไปแล้ว
น้ำนี่เข้าหูไปแล้ว โอเคนะ ไม่เข้ายังอยู่ดีอยู่
หลานตาจ๋ายอมได้ โอ้นะตาหม่ำยอมอยู่แค่สองคนนี้เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ